คุณผู้ชมฮะตอนนี้คือเจอกันหลายที่จริงนะฮะ
เม็ดเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่คราวนี้จิ๋วเลย

พอหลังจากที่มันมีข่าวมาเรื่อยหลายคนพยายามไปควานหา
พยายามไปตามหาว่าเฮ้ยจะไปซื้อหอยมากินบ้างแล้วฉันจะได้เจอบ้าง

หอยบางหอยอ้าออกมาเอาเจอเม็ดแบบนี้
แต่ตอนนี้เจอทั้งในหอยแครงหอยหวานหอยอะไรนะคุณนะ

นักท่องเที่ยวซื้อหอยแครงมานั่งทานริมหาดบางแสน

แต่ทานแล้วรู้สึกเหมือนอะไรกรึ๊บ
พอคายออกมาอ้าวเมโล
นี่มุกเมโลสีขาวเม็ดเล็กแบบนี้
เม็ดจิ๋วหนึ่งนะฮะเท่ากับหัวไอ้เข็มหมุดนะคุณนะ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปหาดบางแสนนะครับ
ไปพบกับคุณสุพัตราเพชรรังศรี
ซึ่งเล่าว่ามาทำงานแถวนี้ก็เลยแวะมาเที่ยวบางแสน
หอยแครงมาจากตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลามาหนึ่งกิโล
บาทค่าลวกยี่สิบบาทเอามานั่งกินท้ายรถ
กำลังกินเอาจัดกัดเจออะไรแข็ง
คายออกมามันเหมือนเม็ดมุกนี่นะ
ทีนี้ดีใจฮะอยากจะรู้เหมือนกัน
อยากจะไปตรวจสอบถ้าได้ราคาดีโอ้โหสบายเลย

ข่าวพวกหอยอะไรประมาณนี้เยอะมากก็
มันจะได้ราคาอย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้ก็แอบดีใจนิดนึง
ก็อาจจะลองเอาไปตรวจสอบดูเผื่อเผื่อจะเป็นของมีค่า
ถ้าเป็นของมีค่านี่พร้อมจะขายเลยไหมครับ
ถ้าเป็นของมีค่าก็พร้อมจะขายค่ะ ก็
รุ้นกันไปเดี๋ยวรอผลตรวจออกมาแล้วกันนะคะ

เขาบอกเจอเหมือนกันโพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้คุณผู้ชมลองดูสิเนี่ย
แล้วเขาใส่แคปชั่นเอาไว้นะว่ามันใช่ไหมบอกฉันที
แล้วเป็นรูปหอยหวานคุณเห็นได้ยังอะ

เล็กมากค่ะมันมีเม็ดกลมๆเล็กๆสีใสๆน้ำตาลอยู่ที่มือ ครับ

ไม่เหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้สีขาวอันนี้สีเหลือง

ไปเจอกับนะคะคุณเมตตาจันอินอายุ สามสิบสี่ ปี

เธอเอาวัตถุกลมๆเล็กๆอันนั้นน่ะ

สีน้ำตาลใสมาให้ดูเล่าว่าวันก่อนเธอไปเดินตลาดนะคะ
แล้วไปซื้อหอยหวานมาต้มจิ้มกับน้ำจิ้ม
ตอนที่เอ้ากินกินไปเอ๊ะกัดไปกัดมาอะไรนะ
เหมือนมันแข็งแข็งกลมๆ คายออกมานี่แหละค่ะ ครับ
ต่อมาเอาไปให้ร้านทองตรวจสอบค่ะ
ร้านทองบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะ
เธอก็เลยเก็บความสงสัยวันนี้เอาไว้
อยากให้คนที่มีความรู้ทางด้านมุกเมโล

มีคนเจอมุกเมโลแบบนี้
มีการพูดถึงราคารับซื้อกันสูง
แต่เธอบอกยังไม่เคยเห็นใครขายได้จริง

มันเป็นมุกเมโลจริงหรือเปล่า
ช่วงนี้เนี่ยเจอกันบ่อยนะฮะ ครับ ค่ะ